หม้อแปลงไฟฟ้าข้างทางเกิดระเบิดขึ้นมา
แล้วบริเวณนั้นก็มีร้านแก๊สอยู่
ส่วนสาเหตุที่หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเนี่ย
คาดว่างูเขียวเลื้อยขึ้นเสาไฟคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างร่วมใจจังหวัดยะโสธร
ก็รับแจ้งเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ติดกับร้านแก๊สรถยนต์แห่งหนึ่งระเบิด
ส่งผลทำให้เกิดไฟไหม้ทุ่งนาในพื้นที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานกันนะคะระหว่างหน่วยดับเพลิง
แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาตรวจสอบ
นี่แหละค่ะพอไปถึงก็เห็นเปลวไฟกำลังลุกไหม้ย่าแห้งต่อสั่งข้าวที่อยู่บริเวณนั้น
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งระดมฉีดน้ำควบคุมไฟไม่ให้ลุกลาม
ใช้เวลากว่าสิบนาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
จากการสอบถามพนักงานร้านแก๊สทราบว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ติดกับร้านเนี่ยระเบิดเสียงดังเลยอะค่ะ
จากนั้นก็มีประกายไฟตกลงมาติดย่าแห้งข้างทาง
โอ้โหเชื้อเพลิงชั้นดีก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
และจากการตรวจสอบบริเวณเสาไฟฟ้ารอบหม้อแปลงพบค่ะต้นเหตุของหม้อแปลงระเบิดครั้งนี้
ก็คืองูเขียวหนึ่งตัวสภาพเนี่ยคุณผู้ชมไหม้เกรียมกรังแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นสาเหตุนะคะ
ที่มันเลื้อยขึ้นไปแล้วก็ทำให้หม้อแปลงระเบิดค่ะ ค่ะ